ช่วงนี้เช้าแบบนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านไก่ย่างวิเชียนบุรีที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

มันก็จะมีกลิ่นของไก่ย่าง

มีข้าวเหนียวแล้วก็มีคนเข้าไปกินเยอะแยะมากมาย

ก็เรียกกู้ภัยเข้ามาช่วยกันจับเชียร์กันใหญ่

ได้มีการเผยแพร่คลิปนาทีมระทึก
เป็นหน่วยกู้ภัยใต้เต็กตึงนครศรีธรรมราช
ช่วยกันจับพี่เหลือมงูเหลือมตัวยักษ์เลย
ในร้านไก่ย่างวิเชียนบุรีถนนกะโรม
เขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
ก็เป็นคลิปที่กู้ภัยสักประมาณสามสี่คนเนี่ย
ก็ใช้กำลังกำลังใช้บ่วง
พยายามคล้องที่คอของงูเหลือมขนาดใหญ่
ท่ามกลางกองเชียร์ของเจ้าของร้านของลูกค้าของชาวบ้าน

งูเหลือมยักษ์ตัวนี้ไม่ยอมให้จับ
แต่โดยดีนะขัดขืนอยู่สักพักใหญ่เหมือนกัน
ก่อนที่กู้ภัยเขาก็เขาก็ใช้กำลังปั้มไปปั้มมานี่แหละ อ๋อ
สุดท้ายก็จับได้ เอาความยามวัดดูซิมันเท่าไหร่ นี่

สุดท้ายก็ต้องใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ป่าแบบป่าไกลนะ
มันเกิดขึ้นวันพุธที่ผ่านมาเขากำลังจะไปทำธุระระแวกที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปเจอกู้ภัยกำลังช่วยกันจับงูเหลือมขนาดใหญ่
ท่ามกลางไทยมุงจำนวนมากทีเดียวนะฮะ
ก่อนที่งูเหลือมจะถูกจับได้แล้วก็เป็นความโล่งใจของชาวบ้าน

ใช่ค่ะเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะไม่โดนงูกิน
เออมันคงจะมีกลิ่นที่ทำให้พี่เหลือมเขาก็เขาก็อยากกินอะไก่อะ